สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาของจับตาเตือนภัย

เพราะว่าภัยอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดครับ
วันนี้มาเตือนภัยกันเรื่องของภัยแดดกันบ้างนะครับ
เพราะหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่านี่เข้าสู่หน้าหนาวแล้วจริงหรือ
เพราะว่าบ้านเรายังมีทั้งฝนอยู่บ้างนะฮะ
มีทั้งเรื่องของอากาศที่ค่อนข้างเย็นค่อนข้างหนาว
แล้วก็มีเรื่องของแดดที่ค่อนข้างจะร้อนจัดในช่วงกลางวันนะครับ
คำถามและคำตอบนี้มีให้ทราบกันนะครับ
เพราะว่าเรื่องของฝนอาจจะมาเป็นครั้งคราว
เพราะนำพาเรื่องของอากาศหนาวเข้ามา
ส่วนพออากาศหนาวอากาศเย็นบ้านเราเนี่ย
เช้ากับช่วงค่ำอาจจะมีอากาศเย็น
มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นฟ้าโปร่งฟ้าใสแบบนี้
แน่นอนนะครับแดดส่องตรงมาถึงพื้นโลกได้โดยง่าย
ในช่วงฤดูหนาวและช่วงฤดูร้อนนะครับ
ดังนั้นวันนี้เรามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดวงอาทิตย์มาฝากคุณผู้ชมกัน
เพราะว่าพลังงานความร้อนของเขาโอ้โหเยอะมากนะครับ
เรามาติดตามกราฟิกตรงนี้กันบ้างดีกว่าครับ
เรื่องของดวงอาทิตย์ครับเห็นดวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
ดวงอาทิตย์ห่างไกลจากโลกของเราประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ถ้าถามเรื่องพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับ
พลังงานความร้อนของเขาสูงไปถึง ห้าพันห้าร้อยสิบห้า องศาเซลเซียส
คุณลองเปรียบเทียบดูกับจุดเดือดของน้ำร้อยองศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ
ดังนั้นพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์โอ้โหมีพลังที่มหาศาลจริง
แล้วก็ดูเรื่องของขนาด
ขนาดของดวงอาทิตย์นะครับใหญ่กว่าโลกของเราถึง หนึ่งร้อยเก้า เท่า
ขณะที่โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลที่ห่างจากดวงอาทิตย์

ดังนั้นแดดร้อนจึงแผดเผาเข้ามาในโลกของเราได้โดยง่าย

เรื่องของสภาพอากาศในบ้านเราจึงมีอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนในตอนกลางวันครับ
อากาศร้อนฟ้าโปร่งทำให้แดดส่องลงมาถึงบ้านเราได้ง่ายนะครับ

อุณหภูมิในบ้านเราในช่วงระหว่างตีห้าไปจนถึงประมาณแปดโมงเช้า
อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
แต่ขอบอกไว้เลยนะครับว่าตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็น

เทียบง่ายครับว่าถ้าตอนเช้าสมมุติประมาณตีห้าอุณหภูมิ
อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
พอมาวัดอุณหภูมิกันอีกครั้งในช่วงบ่ายสามนะครับ
อุณหภูมิจะตีเฉลี่ยขึ้นไปถึงสองเท่า

ก็จะมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ถือว่าร้อนจริงแล้วก็แดดส่องตรงลงมา
เพราะไม่มีเมฆหมอกนะครับ
ดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้ไปจนกระทั่งถึงช่วงฤดูร้อน
คือช่วงเดือนเมษายนที่จะมีอากาศที่ร้อนจัดที่สุด

เพราะว่าเรื่องของฟ้ามันไม่มีเมฆจริงเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับทั้งอากาศแห้งและอากาศร้อนแบบนี้
ดังนั้นเราต้องเตรียมตัวร่างกายอย่างไร
เรามาดูเรื่องของน้ำในร่างกายของเราบ้างนะครับ
ซึ่งน้ำนี้เป็นสิ่งสำคัญมากในช่วงอากาศแบบนี้
เอาล่ะนี่เปรียบเทียบร่างกายของคนเรา
ร่างกายของคนเรามีน้ำมากถึงร้อยละเจ็ดสิบครับ
นี่ขึ้นมาเลยนะครับมีน้ำมากถึงร้อยละเจ็ดสิบนะครับ
เทียบว่าเราจะทนกับเรื่องของการขาดน้ำกับขาดอาหารได้อย่างไร
ถ้าเราขาดน้ำสามวันเรามีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าเราขาดอาหาร สาม สัปดาห์เราถึงจะเสียชีวิต
ดังนั้นน้ำจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
แล้วก็ถ้าถามว่าเราใช้น้ำในชีวิตประจำวันแค่ไหน
ผมมีคำตอบมีสถิติมีค่าเฉลี่ยให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
เรื่องของน้ำที่ใช้ในชีวิตประจำวันนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ใช้ในการดื่มสองลิตรอาบน้ำสามสิบสองลิตร

เข้าห้องน้ำอีก สิบห้า ลิตร รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ ลิตร
นี่ยังไม่เกี่ยวกับการใช้น้ำในกิจกรรมหรือภาวะอื่นอีกนะครับ
แต่ว่านี่เป็นปริมาณน้ำที่สำคัญต่อร่างกายของเรา
ดังนั้นวันนี้เราเตือนภัยเรื่องของแสงแดด

แล้วก็เรื่องของมีการใช้น้ำในร่างกายของเราด้วยนะครับ
เพราะว่าภัยนั้นอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดครับ